ท่านผู้ชมครับมีชายคนนึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ประมาณตีสองนะ เขาไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน ค่ะ
ปฐุมธานีในพื้นที่รังสิตก็ไม่คิดว่าจะเจอภัยใกล้ตัว
มาถึงตัวแบบไม่ทันตั้งตัวขนาดนี้ มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่ฮะผู้เสียหายเขาเนี่ยอยู่ดีใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาประชิดตัวอย่างนี้เลย
ค่ะ แล้วจะทำร้ายเนี่ยฮะ คือไม่ได้ว่าจะมาจี้ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์
หรือมาหาเรื่องหาราวคลุมคลั่งอะไรนะผู้เสียหายบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เหมือนกับจะมาคุกคามทางเพศ จะมาคุยเรื่องจะมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ซึ่งเขาไม่รู้จักนะฮะอยู่ดีบุกมาประชิดตัวพอเขาไม่เล่นด้วย
ไม่คุยด้วยอะไรด้วยเนี่ยจะทำร้ายเขาเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายมือถือ
เอาคลิปมือถือถ่ายเนี่ยเป็นหลักฐานถูกเครื่องจนหน้าจอแตกด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่ปั๊มแห่งหนึ่งในพื้นที่รังสิตปทุมธานีนะครับ
ผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่าถูกคุกคามทางเพศ ปั๊มสาธารณะเกิดกับผู้ชายก็เกิด
นะโดนทำร้ายอีกต่างหากผู้เสียหายแวะเข้าห้องน้ำในปั๊ม
ผู้ชายคนนี้เข้ามาถามเรื่องจะขอมีเพศสัมพันธ์ ผู้เสียหายเขาก็ ตอบกลับไปว่าโรคจิตหรือเปล่า ค่ะ
แล้วก็ทำท่าจะถ่ายคลิปเอาไว้ผู้ชายคนนี้เข้ามาทำร้ายเลยนะฮะ
กระชากโทรศัพท์โยนทิ้งลงพื้นจนหน้าจอแตก แล้วก็มีการต่อสู้กระใส่กันนะฮะ
ก่อนที่คนก่อเหตุเนี่ยจะวิ่งกลับไปขึ้นรถนี่ครับท่านผู้ชมครับเห็นแล้วน่ากลัวจริง
ใช่ค่ะ ตีสองคืนที่ผ่านมานะฮะเนี่ยครับ
ผู้ก่อเหตุเดินมาจากรถเก๋งสีขาวนะครับเดินปรีมาหาผู้เสียหายเลย
ผู้ก่อเหตุเสื้อดำนะฮะแล้วก็กลับไปขึ้นรถแล้วก็ขับวนในปั๊มแล้วก็ออกไป
มีคลิปวีดีโอที่ผู้เสียหายถูกพูดจาทุกคามทางเพศแล้วก็ทำร้ายเนี่ย
บันทึกคลิปเอาไว้ จะมีช่วงหนึ่งจะเห็นหน้าคนก่อเหตุชัดเจน
คนก่อเหตุใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
เปิดประตูที่นั่งฝั่งคนขับจากรถเก๋งสีขาวที่จอดในปั๊ม
เมื่อกี้มึงถามว่าอะไรนะ นี่

น้องก็จะมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มค่ะแล้วก็ถูกถามถูกชัดชวนในเชิงกิจกรรมทางเพศเนี่ย
นะน้องก็จะมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มค่ะแล้วก็ถูกถามถูกชัดชวนในเชิงกิจกรรมทางเพศเนี่ย
จะลบไหม เมื่อกี้มึงถามว่าอะไรนะ
มึงถามกูเก่งไหมเหรอ
น้องก็จะมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม แล้วก็ถูกถามถูกชักชวนในเชิงกิจกรรมทางเพศเนี่ย ค่ะ
แล้วพอเขาไม่ไม่เล่นด้วยแล้วก็ตอบกลับไปเนี่ยก็ถูกทำร้ายแบบนี้เลยนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ปั๊มแห่งนี้นะครับอยู่ย่านรังสิต ที่ปทุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณเจตรินนะฮะ อายุ ยี่สิบห้า บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตีสองคืนที่ผ่านมา
เลิกงานประจำนะซึ่งเป็นพนักงานของห้างนะครับก็ไปหานั่งทานข้าวร้านอาหารใกล้ที่พัก
ไปกับเพื่อนแล้วกำลังจะกลับหอพักตอนนั้นก็ไปเข้าห้องน้ำในปั๊ม
ทำภารกิจธุระอะไรเสร็จมีผู้ชายคนนึงมายืนรออยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็ขวางทางเข้าออกด้วยแล้วก็พูดประมาณว่าจะให้น้องเนี่ยเขาไปช่วย ทำเกี่ยวกับเรื่องของ
การสำเร็จความไข้ทางเพศอะไรให้อะไรประมาณอย่างเนี้ย น้องเจตลินก็เลยบอกว่า ค่ะ
ผมก็ตอบกลับไปว่าพี่พูดอย่างนี้พี่โรคจิตหรือเปล่า ผมถ่ายคลิปพี่ไว้นะ อยู่ๆผู้ชายคนนี้
ก็เลยพูดขึ้นมาว่าจะลบคลิปไหมแล้วเดินปรีเข้ามาหากระชากคอเสื้อกระชากโทรศัพท์
เครื่องลงพื้นแล้วก็หนีไป ก็เลยตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ที่สพประตูน้ำจุลาลงกรฮะ
เดินออกมาตอนที่เสร็จธุระเราเดินออกมาก็คือเห็นพี่เขาครับยืนอยู่ข้างหน้า ครับ
แล้วพี่เขาก็ยืนอยู่ตรงรถเขาครับแล้วเขาก็ถามว่าเออน้อง เก่งเปล่าอะไรอย่างนี้ครับให้หน่อยอะไรอย่างนี้ผมก็เลย
ผมก็เลยบอกว่าพี่โรคจิตนะเนี่ยผมจะเออผมจะถ่ายคลิปนะเอออะไรอย่างเงี้ย ครับ อ๋อเขาพูด
ก็บอกว่าผมจะถ่ายหน้าพี่ไว้นะ อ๋ออ๋อ

ผมก็ผมจะถ่ายหน้าถ่ายรถพี่ไว้หน้าอะไรอย่างนี้แล้วผมก็เดินออกมาถ่ายอะไรอย่างนี้
ครับแล้วเขาก็แล้วเขาก็พุ่งลงมา
เขาก็ บอกว่ามึงจะลบไหมแล้วเขาก็พุ่งเข้ามากระชากโทรศัพท์ผมแล้วก็เฟี้ยงลงพื้นครับ
ระหว่างนั้นที่เขาพูดแบบนั้นว่าทำอะไรให้เนี่ยน้องถ่ายถ่ายอันนี้ไว้ใช่ไหมถ่ายหน้า
เขาใช่ไหมครับ อ่า
หรือถ้าผู้ชายชุดดำคนนี้เสื้อดำคนนี้ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ

ยังไงไปหาตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรหน่อยไปอธิบายว่าเออตกลงแล้วเออมันเป็นความเข้าใจผิด
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นหรือมันเกิดอะไรขึ้นก็ลองไปบอกตำรวจเขา